มาดูเรื่องราวใหญ่ๆกันบ้าง พาไปที่เชียงใหม่ จะ พาไปดูกลองหลวงที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยคุณผู้ชม ไปดูซิใหญ่แค่ไหนอืม อืม ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม กลองหลวงยักษ์ใหญ่ที่ใครต่อใครก็อยากจะเห็นนะคะอยู่ที่หมู่บ้านชื่อว่าบ้านพระเจ้านั่งโกน โหใหญ่มาก
อยู่ที่อำเภอแม่ริมเชียงใหม่ค่ะกลองล้านนาขนาดยักษ์นี้นะคะใหญ่ถึงขนาดที่ต้องตั้งอยู่บนรถบรรทุกหกล้อเลยนะ
โอ้โหกลองใหญ่ขนาดนี้แล้วมือคนตีต้องใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ไม่ต้องมือเล็กก็ได้คุณ
คือเป็นเรื่องราวที่น่ามหัศจรรย์น่าทึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ
ซึ่งนายจรัญขันแข็งสมาชิกกลุ่มช่างหรือสลาผู้สร้างกลองได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่ากลองนี้สร้างมาด้วยอายุประมาณห้าร้อยปีใช้ไม้ ดู่นะคะ โอ้โฮ
แล้วความสูงเนี่ยสิบสองเมตรกว้างกว่าสี่เมตร
พอมาทำกลองยักษ์แล้วก็ได้กลองหน้ากว้างสี่สิบหกนิ้วยาวเจ็ดเมตรค่ะ
ซึ่งกลองล้านนาแบบนี้จะใช้ในโอกาสที่เป็นงานแห่สำหรับประเพณีบุญใหญ่ๆเท่านั้น ค่ะ อืม
แต่ปัจจุบันก็นิยมนำมาแห่ในขบวนต่างๆรวมไปถึงแสดงบนเวทีให้กับนักท่องเที่ยวต่างถิ่นได้ชมกันด้วย

ใครที่สนใจวัฒนธรรมกลองล้านนาหรือว่าอยากจะมาชมกลองหลวงยักษ์เป็นบุญตาเป็นเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ
ก็เข้าไปได้ที่บ้านพระเจ้านั่งโกนตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ถือว่าเป็นเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมเรื่องของการทำกลอง
เรื่องราวของงานพื้นเมืองนะคะที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งที่หาชมได้ยากเลยนะ